พักหลังมาต้องบอกเลยว่า

งานราชงานหลวงไปหมดเลยนะคะ

หรือว่าน้องแพนจะอำลาบกมือบ๊ายวงการหรือเปล่า
เพราะว่าล่าสุดเพิ่งได้ตำแหน่งโคศกพิเศษกองทัพเรือมาด้วยค่ะ

ในนามอย่างโฆษกพิเศษกองทัพเรือเนี่ย
เราก็ช่วยประชาสัมพันธ์หรือบอกกิจกรรมต่างอยู่แล้ว
ก็จะมีกิจกรรมเรื่อย
ตามที่ได้รับมอบหมายมาค่ะ

แล้วก็บอกต่อข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชน
ก็เป็นอีกหนึ่งงานที่ท้าทายมากค่ะ
ก็ให้กำลังใจค่ะพี่หมีก็คอยซัพพอร์ต
ว่าก็เป็นเกียรติแล้วก็เป็นโอกาสที่ดี

ทั้งการแสดงทั้งเดินแบบทั้งเรียนนะคะ
แล้วก็โฆษกพิเศษนะคะก็ทำหมดค่ะ

เพราะว่าต่างฝ่ายอยากจะขอลุยงานกันก่อน
เผลอแพนเค้กอาจอยากเป็นดรให้เสร็จก่อนก็ได้นะคะ
แต่งงานนะคะ ยังค่ะ รอพี่แจ๊คก่อน รอพี่หมีอีกทีนึ
หมีก็ยังสนุกกับการทำงาน
หรือการดูแลธุรกิจครอบครัวอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็เดี๋ยวคงเมื่อพร้อมทั้งคู่แล้วกัน

แต่ถ้ารอพี่แจ๊คให้แต่งก่อนเนี่ยไม่ได้นะ
เพราะพี่แจ๊คไม่แต่ง แจ๊คไม่แต่งนะ
เออแต่เอาจริงคู่นี้เขาเคยบอกเอาไว้ว่าถ้าเกิดว่าจบ
เมื่อไหร่อาจจะมีข่าวดีก็เป็นได้นะจ๊ะเดี๋ยวรอลุ้นแล้วกันนะคะ